มาดูที่เรื่องของคดีช่อกงประชาชนกันบ้างนะครับ
มีชาวบ้านที่จังหวัดเชียงใหม่กับลำพูนออกมาร้องต่อกอรมนจังหวัดเชียงใหม่ให้ไปเอาผิดสาวใหญ่คนหนึ่ง

ทำตัวเป็นสาวไฮโซครับไปตีสนิทชาวบ้านนะครับแล้วก็หลอกให้สูญเงินไม่ต่ำกว่า สาม ล้านบาท
นางสาวชาลีฟูตระกูลชัยครับอายุ สามสิบสี่ ปีนำเอกสารไปแจ้งความแล้วก็ใบร้องศูนย์ดำรงธรรมเข้าไปร้องเรียนกับพันโทพนมศรีเผือด
เจ้าหน้าที่กลุ่มงานกิจการมวลชนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในหรือกอรมนจังหวัดเชียงใหม่
หลังถูกนางสาววิการดา เศรษฐงนะครับหรือว่าตราทองแท้หลอกลวงฉ้อโกงจำนวนมากครับ นางสาวชาลีเปิดเผยว่ามีกลุ่มผู้เสียหายในจังหวัดเชียงใหม่และลำพูนอีกหลายสิบคนถูกฉ้อโกงลักษณะเดียวกันเจ็ดคดีรวมมูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่าสามล้านบาท โดยพฤติการหลอกลวงของนางสาววิการดานั้นจะมีรูปแบ
ต่างกันออกไปนะครับ อาศัยจุดอ่อนของเหยื่อเป็นหลัก เช่นเหยื่อคนไหนใจบุญชอบช่วยเหลือก็ใช้จุดนี้หลอกลวง ขณะที่บางคนจะถูกเข้าไปตีสนิทเพื่อยืมเงิน โดยเอาเช็คหรือรถไปค้ำประกัน เมื่อไปขึ้นเงินกลับเป็นเช็คเด้งหรือเช็คหาย และบางรายอาจถูกหลอกให้ขายที่ดินนะครับ ผู้เสียหายก็บอกว่าสาเหตุที่ตัดสินใจเข้าไปร้องเรียนเพื่อต้องการจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหลือ เพราะหากยังไม่จัดการอย่างเด็ดขาด อาจมีผู้ตกเป็นเหยื่อเพิ่มขึ้นอีก นอกจากนี้ยัง
การข่มขู่แล้วก็มีชายฉกรรจ์อ้างตัวเป็นทหารด้วยนะครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่กอรมนจังหวัดเชียงใหม่ได้รับเรื่องไว้เพื่อรายงานต่อผู้บังคับบัญชาในการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปครับ